พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนคำนะคะ
อีกหนึ่งคำที่ตั้งแต่รัฐบาลคอสชเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย

เปลี่ยนแล้วต่อไปนี้จะไม่มีใครถูกเรียกไปปรับทัศนคติอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าจะเป็นการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจค่ะ

นั่นก็คือนายศรีสุวรรณจัญญานั่นเอง
คนแรกที่ถูกเรียกไปพูดคุยทำความเข้าใจนั่นเอง
เปลี่ยนแค่คำแต่กระบวนการเนี่ยเหมือนเดิม
แต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ ไม่ใช่ค่ายทหารด้วยใช่ค่ะ
ก็เป็นสถานีตำรวจบ้างหรือว่าเป็นสารกลางจังหวัดบ้างนะคะ
ซึ่งนายศรีสุวรรณจัญญานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนเนี่ย
เขาไปโพสต์ข้อความพร้อมกับเอกสารกำหนดการนัดหมาย
ขอเชิญมาให้ถ้อยคำต่อเจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อย

บอกว่าถูกผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
เชิญไปให้ถ้อยคำครับ เมื่อวานนี้ที่สำนักงานเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็เปลี่ยนสถานที่จากค่ายทหารมาพบที่สำนักงานเขต
ตามนโยบายของคอสชแล้ว แล้วก็โพสต์ภาพนายทหารเข้าพบ
เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจที่บ้านพักส่วนตัวด้วยนะคะ
คือนายศรีสุวรรณเนี่ยเขาถูกเจ้าหน้าที่นัดหมายมาตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคมแล้วล่ะ
ให้ไปพบที่ค่ายทหารแต่นายศรีสุวรรณแจ้งว่าติดภารกิจ
ก็เลยเปลี่ยนมาพูดคุยทำความเข้าใจกันที่สำนักงานแทน
ส่วนสาเหตุที่มีการเรียกพูดคุยครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่
มีการปรึกษาโครงการบ้านมั่นคงให้กับชาวบ้าน
ด้านของนายสมชายวงสวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
การที่คอสชช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างใจดีนะผ่อนปลนเยอะมาก
ล่าสุดก็คือผ่อนปลนคำสั่งให้นักการเมืองสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้
นายสมชายบอกเป็นเรื่องดีนะทำให้สิทธิ์เดิมที่เคยมีอยู่แล้วคืนมา
พร้อมทั้งอยากให้คอสชผ่อนปลนอีกหน่อยได้ไหม
ผ่อนปลนคำสั่งที่ไม่อนุญาตให้มีการประชุมพักการเมือง
เพราะว่าพักแต่ละพักตอนนี้คือเขาเจอกันไม่ได้เลย
ประชุมอะไรไม่ได้เลยเขาบอกเขาอยากจะประชุมกันหน่อย
จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้บ้างแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้เป็นแค่การเสนอค่ะ
แล้วแต่คอสชจะตัดสินใจไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหาหรอกอยู่เฉยก็สบายดีเหมือนกัน
ค่ะแต่นักการเมืองบางส่วนเขามองว่าการที่คสช.ปลดล็อก
ว่าให้นักการเมืองที่ไม่มีคดีติดตัวเดินทางออกนอกประเทศได้เนี่ย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้อยากจะขอบคุณอะไรนะ
เพราะว่าจริงแล้วเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

หนึ่งในนั้นก็คือนายถาวรเสนเนียมแก่นำกปปสนี่แหละค่ะที่ออกมา

เขาบอกก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องขอบคุณคอสชนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคอสชสิ่งที่คอสชทำกับนักการเมืองมาโดยตลอด
ก็คือมีการขัดหลักขั้นพื้นฐานการใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงควรปลดล็อกได้ตั้งนานแล้วล่ะ
ส่วนตัวได้รับผลกระทบตรงเลย
เพราะตัวเองก็ต้องติดต่อทำธุรกิจเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
แต่ละครั้งแต่ละคราวก็ต้องเขียนหนังสือขออนุญาตคอสชนานเป็นเดือน
เสียเวลาทำมาหากินว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นปลดล็อกแบบนี้ดีแล้วและควรทำมาตั้งนานแล้ว

จากนี้ยังมีรายงานจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้วยนะคะว่า
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคอสชเนี่ย
เปลี่ยนสถานที่ปรับทัศนคติก็คืออย่างที่บอก
เปลี่ยนจากค่ายทหารมาเป็นสารากลางจังหวัด

เพราะขณะนี้เป็นช่วงที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติ
ด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
อีกแล้วลืมคำนี้ไปได้เลยนะคะ
เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นการพูดคุย
เพื่อทำความเข้าใจนั่นเอง

หัวหน้าคอสชยังบอกอยู่เหมือนกันนะคะว่า

ก็เลยหันมาใช้สถานที่ราชการก่อน

ถ้าพูดคุยทำความเข้าใจพูดคุยที่ไหนก็ได้นี่

เรียกว่าสองมาตรฐานกันมีการวิภาควิจารณ์กัน
ก็เอาเป็นสถานที่ราชการละกันพยานเยอะดี

สารากลางจังหวัดแล้วก็สถานีตำรวจ